เรื่องของโควิดสิบเก้าครับก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามีกระแสออกมาว่าหลายทีมสโมสรในไทยต้องการจะถอนทีม
แต่สมาคมก็ออกมาโต้ข่าวนี้ว่ายังไม่มีใครยื่นเรื่องเข้ามาครับ
จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
บอลไทยลีกก็เจอผลกระทบเหมือนกันนะครับ
ต้องเลื่อนไปแข่งสองพฤษภาคมแล้วก็ดูแนวโน้มอาจจะต้องเลื่อนออกไปอีกเหมือนกันนะครับ
ถ้าสถานการณ์นั้นยังไม่ดีขึ้น
พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมก็พูดกับทีมข่าวไทยรัฐนะครับว่า
เข้าใจถึงสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
แล้วก็เห็นใจนะครับในทุกมุมของสโมสร
ด้วยขณะนี้ไม่มีรายได้ที่จะเข้ามาช่วยเหลือสโมสร
ท่ามกลางภาวะวิกฤตเช่นนี้เช่นเดียวทางสมาคมที่ไม่
สามารถหารายได้เข้ามาแบ่งสรรปันส่วนเนื่องจากว่าไม่
สามารถเรียกเก็บเงินค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดได้
ดังนั้นจึงพยายามครับที่จะหาทางออกให้กับทุกฝ่าย

ซึ่งเวลานี้สมาคมมีแผนสำรองอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แผน
หากสุดท้ายไทยลีกไม่สามารถกลับมาแข่งต่อได้
โปรแกรมรวมถึงแนวทางแก้ปัญหากับทางสโมสรต่าง
ส่วนประเด็นที่สถานการณ์เช่นนี้นะครับ
จะส่งผลให้สโมสรมีการถอนทีมหรือไม่
นายกก็บอกนะครับว่าขนาดนี้ยังไม่มีทีมไหนมีความประสงค์จะถอนทีม
ถ้ามีกรณีเช่นนี้ก็ต้องมีการพูดคุยถึงผลที่ตามมา
หากจะมีการถอนทีมเกิดขึ้นครับ